ทีนี้มาดูความคืบหน้าคดีพบศพหญิงวัยห้าสิบสองปีนะครับ
ที่เป็นพนักงานเสิร์ฟอาหารของร้านยอดฟ้าคาราโอเกะ
ถูกฆ่าเปลือยท่อนล่างนะครับที่พื้นที่กลางทุ่งนา
ในพื้นที่ตำบลม่วงงามอำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลา
ใบหน้าเนี่ยถูกทุบจนเละเลยนะครับ ซึ่งคาดว่าจะถูกข่มขืนด้วยนะครับ
แล้วเบาะแสที่ต้องสงสัยทางเจ้าของร้านคาราโอเกะบอกว่า
คืนก่อนที่จะพบศพเนี่ย หญิงคนนี้ก็มาทำงานที่ร้าน
แล้วออกไปกับแขกผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่านายเอใช่ค่ะ
เหมือนกับผู้หญิงคนนี้ก็อยู่ในร้านแล้วก็ดื่มเหล้าแหละ
แล้วก็บอกว่าหมายตาในเออยากจะกลับกับนายเอ
เพื่อนที่อยู่ในร้านคาราโอเกะก็เปิดทางให้

แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเจ้าของร้านคาราโอเกะบอกว่า
ก็ไม่รู้ว่าออกไปกับนายเอหรือเปล่า
ก็ไปกันก็หายกันไปนะฮะร้านปิดร้านปิด

แล้วกางเกงท่อนล่างนี่ก็เปลือยไง

ซึ่งตอนนี้ต้องรอผลชนะสูตรว่า

แต่สันนิษฐานว่าน่าจะถูกข่มขืน
ผู้ตายชื่อนางพิษเคียนประโดมนะครับ
อายุห้าสิบสองปีเป็นชาวบุรีรำนะ
แต่ว่ามาทำงานอยู่ที่ร้านคาราโอเกะที่

จังหวัดสงขลานะครับ
ล่าสุดวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ชายที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะ

สพม่วงงามนะครับก็คือนายเรืองศิลป์

อายุสามสิบแปดปีชื่อเล่นในเอนะครับมามอบตัวกับภูมิกับการสพม่วงงาม
ตำรวจได้นำตัวไปทำแผนที่จุดเกิดเหตุนะครับนายเรืองศิลป์สารภาพว่าแบบนี้
เขาบอกว่าคืนวันเกิดเหตุเขาไปนั่งดื่มเบียร์ที่ร้านคาราโอเกะจนเมา
แล้วผู้ตายซึ่งเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ที่ร้าน นั่งดื่มเหล้าอยู่ที่ร้านแล้วก็เมาอยู่แล้ว
ค่ะพอร้านปิดผู้ตายขอให้เขาช่วยขี่รถไปส่งที่บ้าน
เขาก็เมาเหมือนกันเมากันทั้งคู่พอขี่รถแล้วเขาผู้ตายก็ซ้อนมาด้วยนะ
อืมผู้ตายก็ชี้ให้เลี้ยวรถกลับไปกลับมาจนเขาก็ไม่รู้ว่าจะขี่รถไปทางไหน
ด้วยความรำคาญมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นบริเวณที่ดินว่างเปล่ากลางทุ่งนานะครับ
เขาก็เลยจอดรถ แล้วเขาอ้างว่าในจุดเนี้ย
พอจอดรถผู้ตายขอลงไปปัสสาวะ พอผู้ตายลงไปปัสสาวะ
นายเรืองศิลป์บอกว่าพยายามจะขี่รถหนีจะได้ทิ้งผู้ตายเอาไว้
คือรำคาญแล้วนะครับแต่ผู้ตายวิ่งมาดึงเอาไว้ครับ
ดึงตัวเขาไว้แล้วทุบตีเขาจากด้านหลังแล้วด่าบุพการีเขาด้วย
ก็เลยบันดาลโทษะใช้ก้อนหินทุบเข้าที่ใบหน้าสองครั้ง
จนล้มแน่นิ่งไปนะฮะแล้วก็ไปทุบซ้ำอีกสองสามครั้ง
ก่อนที่จะขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านพักที่ตัวเมืองสงขลา
รู้ตัวอีกทีหนึ่งก็คือรู้ข่าวว่าอ้าวผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตแล้ว
แต่ปฏิเสธว่าไม่ได้ข่มขืนสาเหตุที่ศพของหญิงคนนี้
ท่อนล่างท่อนล่างนั้นเปลือยเปล่าก็เพราะว่าผู้ตายลงไปปัสสาวะ
ค่ะแล้วเห็นเขาจะขี่รถหนีไงอ่าจังหวะที่ถอดกางเกงปัสสาวะ
เห็นเขาจะขี่รถหนีก็วิ่งมาคว้าก็เลยกลายเป็นศพเนี่ย
เปลือยท่อนล่างตำรวจบอกว่าตอนนี้แจ้งข้อหากับนายเรืองศิลป
ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับเพราะว่าสารภาพว่าเอาหินไปทุบบ้าน
ใบหน้าเขาแล้วจากสภาพที่เกิดเหตุ
ก็ขัดแย้งกับคำให้การของผู้ต้องหาอยู่พอสมควร
เดี๋ยวรอผลการชนะสูตรอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีร่องรอยการข่มขืนหรือไม่
ถ้าพบว่ามีร่องรอยการข่มขืนก็ต้องถูกแจ้งข้อหาเพิ่ม แม้ อืม
แต่ถึงขั้นเอาหินทุบกันอย่างนี้จนตายเลยอะใช่ไหม
ค่ะหน้าเขานี่เละเลยอะค่ะ